คุณผู้ชมคะทีนี้มาสรุปนิดนึงละกันค่ะ
หลังจากที่สบคมีการแถลงช่วง สิบเอ็ดโมงสี่สิบ กว่าๆเนี่ยนะคะ
ถึงตัวเลขผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นในไทย

เมื่อวานนี้ผู้ติดเชื้อใหม่ ห้าสิบเอ็ด วันนี้เนี่ยสามสิบแปด รายนะคะ
โดยนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค
ก็มีการแถลงถึงสถานการณ์
ผู้ป่วยใหม่ สามสิบแปด รายแบ่งเป็น สาม กลุ่มค่ะ
กลุ่มแรกก็คือมีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อเดิมมี สิบเจ็ด ราย
ซึ่ง สิบเอ็ด รายอยู่กรุงเทพ
ก็มีติดเชื้อทั้งจากในบ้านจากที่ทำงานแล้วก็กลุ่มเพื่อน
ส่วนกลุ่มที่สองมี สิบหก รายนะคะ
รายนี้มีบุคลากรทางการแพทย์สามราย
แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศสามราย
ไปในสถานที่ชุมชนสามรายแล้วก็อาชีพเสี่ยงเจ็ดราย
ส่วนกลุ่มสุดท้ายกำลังสอบสวนโรคอยู่ว่าไปติดมาจากที่ไหน
ตรงนี้มีอยู่ห้ารายนะคะ
วันนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมหนึ่งศพ
เป็นผู้ชายอายุ ห้าสิบสี่ ปี ก็เริ่มป่วยตั้งแต่ สิบสาม มีนาคม
ด้วยอาการเหนื่อยแล้วก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชน
เมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมใช้ท่อช่วยหายใจ
ปรากฏว่ามีอาการปอดอักเสบรุนแรงจากการติดเชื้อ

ด้วยระบบทางเดินหายใจล้มเหลว
ดังนั้นตอนนี้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมในไทยมี ยี่สิบเจ็ด ศพนะคะ
และผู้ป่วยที่หายแล้วกลับบ้านได้แล้ว
มี แปดร้อยยี่สิบสี่ ราย ส่วนยอดผู้ป่วยสะสมณวันนี้เนี่ย
อยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบแปด รายใน หกสิบหก จังหวัดนะคะ
คุณหมอบอกว่าตัวเลขสองวันนี้
หมอดูแล้วก็โอ้โหหัวใจพองโต ดูเป็นแนวโน้มที่ดีค่ะ
คาดว่าน่าจะมาจากการประกาศพรกฉุกเฉินรวมถึงเคอร์ฟิลล์
แล้วก็มีการควบคุมกันเองภายในประเทศภายในจังหวัด
มีการกักตัวผู้ที่มีความเสี่ยง

จะต้องตรึงมาตรการพวกนี้อย่างเข้มข้น
เอาง่ายคุณผู้ชมกาดห้ามตก
เพราะถ้าเกิดกาดตกเมื่อไหร่เราอาจจะซุด
ตัวเลขผู้ติดเชื้ออาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ
อีกกรณีหนึ่ง คือบุคลากรทางการแพทย์ที่ภูเก็ต
จำได้ไหมที่ไปสัมผัสใกล้ชิดกับชาวฮังการีที่เสียชีวิต
ปรากฏว่าชาวฮังการีนั้นเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุแต่เป็นโควิด
ปรากฏว่ามีบุคลากรที่สัมผัสใกล้ชิด หนึ่งร้อยสิบสอง ราย
ตอนนี้เนี่ยบุคลากรทางการแพทย์ยังไม่ได้มีผลการยืนยันว่าติดเชื้อนะคะ
แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเที่ยวบิน
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะห้ามเที่ยวบินเข้าประเทศแล้ว
แต่มันก็ยังมีตกค้างอยู่ที่ยังจะต้องเดินทางกลับมาอยู่
คือมันมีทั้งที่ต้องเข้ามาบ้างแล้วก็ที่ต้องออกไปด้วย

ใช่ค่ะก็วันนี้สองเที่ยวบินจากฝรั่งเศสจะมาลงที่ภูเก็ตนะคะ
แล้วก็อีกเที่ยวบินนึงมาจากสหรัฐ
จะเอาคนไทยหกสิบคนกลับประเทศลงที่สุวรรณภูมิ
ส่วนวันพรุ่งนี้จากญี่ปุ่นจะมาที่สุวรรณภูมิ
ก็จะมีคนไทยเข้ามายี่สิบสองคน

กระทรวงการต่างประเทศก็ให้ความช่วยเหลือแล้วนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เรื่องของการดำเนินคดีหน่อยละกันค่ะ

ตำรวจดำเนินคดีแล้ว หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด ราย ตักเตือน เป็นพันเลยนะ
ใช่ตักเตือนไปสองร้อยสี่สิบหกรายนะคะ